สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขีดเส้นใต้เมืองไทยกลายเป็นขีดเส้นใต้การเมืองมา สามสี่ วันแล้วนะครับ
วันนี้ต้องหยุดพักก่อน เพราะว่าแนวโน้มของเรื่องการตั้งรัฐบาล
ทำท่าจะเป็นหนังเรื่องยาว ไม่จบหรอกครับ เพราะว่าจะมีการรื้อโควต้ากันใหม่
เจรจากันใหม่ล้างไพ่ใหม่ เห็นว่าที่ตกลงกันเดิมๆไม่เอาแล้วเปลี่ยนใหม่
ปัญหาเยอะ แล้วจะเดินเกมเลือกนายกเอาไว้ให้ได้ก่อน
แล้วหลังจากนั้นเดินเกมเจรจาต่อรองเรื่องการตั้งรัฐบาล
จะเสร็จช้าแค่ไหนก็ไม่ว่ารัฐมนูลไม่ได้กำหนดว่าต้องเสร็จเมื่อไหร่
แล้วก็เคยมีตัวอย่างบางประเทศเบนเยี่ยมเนี่ยเลือกตั้งแล้ว
ผ่านไปห้าร้อยกว่าวันถึงจะตั้งรัฐบาลได้เออเคยมีตัวอย่างมาแล้วไม่เป็นไร
ฉะนั้นวันนี้ เอาเรื่องที่ได้ขีดเส้นใต้และพยายามจะกระตุ้น กระทุ้งมาตลอด
เรื่อง ราคายาและการรักษาการบริการทางการแพทย์ของโรงพยาบาลเอกชน
ในที่สุด มาถึงจุดที่คิดว่า น่าจะได้เรื่องแล้วล่ะครับ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ คุณมีข่าวเช้าวันนี้ที่
หนังสือพิมพ์ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้หลายฉบับ กระทรวงพาณิชย์คุมเข้ม
โรงพยาบาลเอกชน โขกค่ายาแพง
ให้แจ้งต้นทุนซื้อ แล้วก็นี่พาณิชย์คุมเข้มลง
แล้วก็พร้อมราคาจำหน่ายด้วย อีกฉบับหนึ่งบอกว่า
คุมค่ายาเวชพันธุ์มีผลแล้ว
ให้โรงพยาบาลเอกชนแจ้งราคายา ภายใน สี่สิบห้า วัน
แล้วยังมีหัวข่าวเรื่องห้ามคิดค่าชะโงกของหมอด้วย อะไรคือค่าชะโงก
เดี๋ยวจะมาดู รายละเอียดเรื่องนี้เริ่มว่าเมื่อวานนี้
คุณวิชัยโภจนกิจ อธิบดีกรมการค้าภายในของกระทรวงพาณิชย์
คนที่เห็นในจอนี่แหละ บอกกับนักข่าวว่า
ขณะนี้ประกาศคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ
ฉบับที่ห้าสิบสองเรื่องการแจ้งการกำหนดหลักเกณฑ์เงื่อนไขราคายาเนี่ย

มีผลบังคับใช้มาตั้งแต่วันที่สามสิบพฤษภาคือเมื่อวาน
นี่นะมีผลบังคับใช้แล้วนะเรื่องที่หนึ่ง
เรื่องที่สอง รายละเอียดของประกาศเนี่ย เอาหลักๆนะครับ
เขากำหนดให้โรงพยาบาลเอกชนผู้ผลิตผู้นำข้าวผู้จำหน่ายส่ง
ต้องแจ้งราคาซื้อราคาจำหน่ายยาครับ
รวมทั้งเวชพันธุ์เรื่องค่าบริการ
ตามรายการที่อยู่ในบัญชีเจ็บป่วยฉุกเฉิน
วิกฤตมีสิทธิ์ทุกที่เบื้องต้นเนี่ย

บัญชียาเนี่ยมีจำนวนกว่า สามหมื่นสองพัน รายการ
บัญชีเวชพันธุ์แปดร้อยหกสิบแปดรายการ
ค่าบริการทางการแพทย์ ห้าพันสองร้อยแปดสิบหก รายการ
แล้วยังกำหนดให้โรงพยาบาลที่มีการเปลี่ยนแปลงราคายา
ต้องแจ้งให้กรมการค้าภายในทราบก่อนปรับราคา ภายใน สิบห้า วัน
ถ้าไม่แจ้งถ้าไม่ทำตามเป็นยังไงล่ะ
มีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกินสองหมื่นบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับ และปรับอีกไม่เกินวันละ สองพัน บาท
ตลอดเวลาที่ฝ่าฝืน จนกว่าจะแจ้ง
คือหมายถึงว่า ดึงเรื่องไว้ฝ่าฝืนไปเรื่อยก็เจอวันละสองพัน
มีตัวเลขที่น่าสนใจครับที่คุณน้ำแข็งเกริ่นไปเมื่อสักครู่
เรื่อง เรื่องราคายา คือกรมการค้าภายในเนี่ยเขาส่งทีมไปตรวจสอบ
ทำรายละเอียด พบว่ายังไงรู้ไหมครับ
โรงพยาบาลเอกชนบางแห่งมีส่วนต่างระหว่างราคาซื้อกับราคาขายของยาเนี่ย
ตั้งแต่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด แปดพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่
ถ้าคิดเป็นส่วนต่างราคามันต่างกันตั้งแต่สิบบาทกว่า
จนถึงต่างกัน สองหมื่นแปดพันแปดร้อยหกสิบสอง บาท
แล้วกำไรล่ะ กำไรเนี่ยมีตั้งแต่กำไรตั้งแต่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์จนสูงสุด
ที่จริงเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขามีแค่ร้อยก็เต็มเหนียวแล้ว
แต่ว่าใช้คำว่าหนึ่งหมื่นกว่าแปลว่าเพิ่มขึ้นโอ้เป็นหมื่นเท่า
แล้วเขาเขามีตัวอย่างให้ด้วยนะครับ

ซื้อมาในสิบเจ็ดบาท ไปถามที่นั่นที่นี่ได้ราคากลางมาว่า
ซื้อมาสิบเจ็ดเนี่ยเขาขายหนึ่งร้อยสี่สิบแปดนี่เป็นราคาเฉลี่ยนะ
แต่มีที่ขายสูงสุดเนี่ยสิบเจ็ดบาทขายเข้าไปได้ยังไง
บาท หรือยาอะไรเนี่ยนะออฟาลินเนี่ย
ราคาสองบาท ขายกันส่วนใหญ่ก็สิบสามบาท
แล้วมีบางแห่งสองบาทขายเข้าไปได้ยังไงสามสิบหกบาท
อันนี้ยิ่งหนักเข้าไปอีกครับอันนี้ยาแพงหน่อย
ราคาราคาเนี่ยอาจจะเป็นกล่องมั้งสิบสี่ร้อยห้าสิบสองบาท
บาทเนี่ยเอามาขายไปคิดราคาเฉลี่ยเก้าร้อยสามสิบเจ็ดบาท
แต่มีโรงพยาบาลบางแห่งขายสูงสุด สองพันสองร้อย บาท
นี่ จาก สี่ร้อยห้าสิบสอง เนี่ยนะเอามาขาย สองพัน

สำหรับใบสั่งยา คุณวิชัยบอกว่า
การประกาศกำหนดให้โรงพยาบาลเอกชนต้องประเมินค่ารักษาเบื้องต้นให้ผู้ป่วยทราบ
และต้องแจ้งราคายาเวชภัณฑ์และค่าบริการการแพทย์ให้ผู้ป่วยทราบ
จำหน่ายหรือให้บริการ

ในการจำหน่ายยาสำหรับผู้ป่วยนอก
ให้โรงพยาบาลต้องออกใบสั่งยาตามมาตรฐานการประกอบวิชาชีพเวชกรรม
และใบแจ้งราคายาให้ผู้ป่วยทราบล่วงหน้า
โดยใบสั่งยาอย่างน้อยต้องประกอบด้วยชื่อสามัญทางยา
ชื่อทางการค้าขนาดปริมาณ
ใบแจ้งราคายาต้องประกอบด้วยชื่อยาตามใบสั่งราคาต่อหน่วย
นี่ถ้าไม่ปฏิบัติ ต้องมีโทษจำคุกห้าปี
แล้วนี่มีเรื่องนี้ด้วยครับ

ได้ตั้งคณะอนุกรรมการในส่วนกลางและส่วนจังหวัด
เป็นผู้พิจารณาวินิจฉัยกรณีมีข้อร้องเรียน
เกี่ยวกับการให้บริการรักษาพยาบาลที่เกินความจำเป็น
ยังไงที่เรียกว่าเกินความจำเป็น
เช่น วันก่อนที่เป็นข่าวอะ
ปวดท้องไปโรงพยาบาลเจอเข้าไปสามหมื่นเนี่ย
หรือเขาปวดหัวแต่ไปถึงก็
ตรวจหมดตรวจตาวัดชีพจรตรวจลิ้น

หรือคิดค่าชะโงกจากการ
นำแพทย์มาให้บริการหลายคน
ค่าชะโงกนี่เป็นยังไงล่ะครับ
เวลาเราไปผ่าตัดสมมุติผ่าตัดโรคนิ้ว
แล้วก็มันมีเรื่องทางเดินอาหารปนอยู่ด้วย

เช้าขึ้นมาเนี่ยหมอเจ้าของไข้ก็จะมา
เขาเรียกว่ามาราวไข้มาตรวจก่อน
หมอเจ้าของไข้ออกไปหมอที่ผ่าตัด
ก็จะมาถามอาการเป็นยังไงมั่งครับ
เมื่อคืนนอนหลับดีไหมร่างกายเป็นยังไงเนี่ยเขา
เขาก็มีวิธีการของเขาแป๊บแล้วก็ออกไป
เอาหมออีกชุดหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องทางเดินอาหาร
มาอีก สบายดีนะครับ
ดีขึ้นแล้วยังครับเมื่อคืนเป็นยังไงมั่ง

พอบินออกมาปรากฏว่าเจอค่าที่หมอมา

หลายตังค์นะครับเจอค่าหมอก็ไปสองสามพัน

คือไม่ได้มาตรวจอะไรมากหรอกมาถึงถามสองสามคำแล้วก็ไปละ
เขาเรียกว่าฆ่าชะโงกนี่เขาห้ามไว้ด้วยนะ
อย่างนี้ห้ามไว้ด้วยไม่งั้นเรามาเห็นบิน
ดีจังโรงพยาบาลนี้มาลุมมาตุ้มกันมาตั้งหลายคน
พอเห็นบินแล้วตาเหลือกเลยครับเงินทั้งนั้น
เงินทั้งนั้นค่ามาชะโงกคอถามเนี่ย
นี่เขาห้ามแล้วต่อไปนี้เขาห้ามแล้ว
ฉะนั้นตกลงจากนี้ไป
เราต้องคอยดูว่า เมื่อมีประกาศคำสั่งออกมาอย่างนี้ได้

การใช้กฎหมายได้เรื่องไหม โรงพยาบาลปฏิบัติตามปฏิบัติตาม
ไหมถ้าเขาไม่ปฏิบัติตามจะมีการปรับลงโทษกันอย่างที่ว่า
ไหมฉะนั้น เป็นเรื่องของเอกชนพวกเราทั้งหลาย ที่ไปรับการ
รักษาให้รู้นะครับว่าไอ้ที่เราเจอเจอมาเนี่ย นั่นแหละเขาเอา
เปรียบเราและทำผิดฉะนั้นถ้าเราไม่ลุกขึ้นมารักษาสิทธิ์มี
แต่ประกาศมีแต่กฎหมายมีแต่คำเตือนมีแต่บทลงโทษแต่เรา
ไม่นำพาเราก็ถูกเอาเปรียบไปวันยังค่ำวันนี้ก็ถือว่าเป็น
ข่าวนี้เปราะหนึ่งแล้วครับวันนี้ก็เลยเอามาขีดเส้นใต้ขยาย
ความให้ฟังครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ นะครับก็เท่าที่อาจารย์ขีดเส้น
ใต้มาคราวนี้ก็เห็นความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ขอบคุณอาจารย์
สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ ค่ะ